คุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้เป็นช่วงของเลข

อยู่กับเราอาจารย์ปอสวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีสองท่านค่ะ

ทุกวันจันทร์แบบนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลข

เราพูดกันมาประมาณ สาม สัปดาห์แล้วนะคะอาจารย์สำหรับเลข
นะคะวันนี้เรายังพูดกันต่อเนื่องเลยใช่ไหม
ใช่เรายังต่อเนื่องกันในเรื่องของเลขเก้าจับ คู่กับอะไรแล้วดี นะคะค่ะ ครับ
ก็ถือว่าเป็นภาคสุดท้ายสำหรับเรื่องเลข
ก้านะคะ เรียกว่าเป็นมหากราบเลย

เนื่องจากเก้าเป็นเป็นพระเกศ
พระเกตเนี่ยมีอำนาจในการที่จะสนับสนุนให้เรา
เข้าถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ง่าย อ๋ อ
แล้วก็ในเรื่องของโลกอินเทอร์เน็ตออนไลน์ อืม
ส่วนที่สามเนี่ยต่างชาติต่างภาษา

ให้ผู้ที่ใช้เลขนี้ค่อนข้างจะคล่องในสามเรื่องนี้
แล้วเป็น๓เรื่องหลักที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นเลยนะ
ใช่ก็เลยบอกว่าเลขเก้าจับคู่กับอะไรแล้วดี
เพราะแค่ตัวเก้าตัวเดียวก็ดีอยู่แล้ว

พอเราจับคู่ถูกตัวอย่างเช่นว่า

เก้าห้าห้าเก้า จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ?
จะเป็นเรื่องของการมีสติมีความรอบครอบ

เราจะไม่ตื่นตนกกับปัญหาที่เข้ามา
ปัญหามาปัญญามีทำนองนั้น
ก็คือแสดงว่าเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็น
ใจเย็นยังไม่พอเหมือนเป็นคนที่อย่างรู้ด้วยตัวเอง

เขารู้รู้ด้วยใจเขาอยู่แล้วว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงนะคะ
แล้วเป็นคนมองโลกในแง่ดีทำบุญขึ้นด้วยครับค่ะ
ก็ถือว่าเลขนี้เป็นเลขที่ดีแล้วก็เหมาะสมเลย

สำหรับทุกคนที่บางคนใจร้อนเกินไป
ใช้เลขคู่นี้ก็จะมีความเย็นลง

ค่ะแล้วสำหรับ เก้าหกหกเก้า ล่ะคะ
เลขนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเลขโกยทรัพย์
หลายๆคนฟังแล้วก็บอกอุ้ยเกยทรัพย์ได้ยังไงเนี่ย

เก่งในสาม สามการเข้าถึง

เก่งในเรื่องศิลปะและการบันเทิง ครับ
ในเมื่อเขาเก่งเขาเก่งเขาเข้าถึงจิตใจคนได้
เขารู้จักวิธีที่จะหยิบจับอะไรมาใช้

ก็เลยทำให้เลขนี้กลายเป็นเลขโกยทรัพย์
และสังคมที่เขาอยู่จะอยู่ในสังคมชั้นสูงค่ะ
เนื่องจากเลขหกเป็นเลขของศิลปะ
รสนิยมการแต่งกายจะดี
ลักษณะการวางตัวก็จะดีใช้ของแพงเป็นขายของแพงก็ได้
เหมาะสมสำหรับใครที่อยู่ในแวดวงวงการบันเทิงก็ได้ ใช้ได้ค่ะ
โอเคค่ะเลขต่อไปค่ะอาจารย์
คู่ต่อไปที่เราพูดถึง เก้า จับกับอะไรแล้วดี
เลขนี้นะคะ เนื่องจาก เจ็ด เก้า เรารู้แล้วแหละว่าเป็นพระเกศ ค่ะ
เป็นเรื่องของดาวเสาจะเป็นเรื่องของดวงดาวที่ทำให้เรา
มานะบากบั่นรับผิดชอบ
แต่ก็จะมีบ้างแอบเศร้าหมองเพราะรับผิดชอบมากไป

แต่ถ้ารวมกันเมื่อไหร่แล้วเนี่ยคนคนนี้จะเป็นคนที่มีความคิดแปลกแหวกแนว
แล้วชอบที่จะทำงานในระยะยาวได้สำเร็จ

ถือว่าดีนะคะแต่ว่ามันก็ต้องเฉพาะบุคคลด้วย
คือคือคนทั่วไปถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้
คุณก็ต้องยอมรับในความที่คุณอาจจะมีความเครียดบ้าง
เพราะว่างาน ทุกอย่าง ใช่เป็นระยะยาวแล้วต้องอดทนมากๆทำงานหนักหน่อย ค่ะ
อย่างเช่นพวกนักสะสมของเก่า นะคะ จะชอบใช้เลขนี้ เลย อ๋ อค่ะ
แล้วก็จะเป็นเรื่องของนักคอมพิวเตอร์ที่ต้องวางแผนระบบในระยะยาว
ยาว จะเหมาะ ใช่เพราะอย่างที่บอกว่าก้าวเข้าถึงเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องออนไลน์ด้วยนะคะ อืม
แล้วก็เรื่องอีกหนึ่งเรื่องก็คือต้องใช้ความมานะบากบั่นมาก
ทนมากก็คือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเมืองแร่
หรือคนที่ทำงานอยู่ในเหมืองแร่ต่างนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเลขสำหรับใครที่เหมาะสมจะใช้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าใช่ไหมคะ
สำหรับหมายเลขคู่ต่อไปค่ะอาจารย์ ค่ะ เก้าแปดแปดเก้า นะคะ
ทุกคนฟังแล้วนี่เลขแบบใหญ่แน่เลย

ก็เพราะว่าเลขเก้าเนี่ยเป็นพระเกตแปดก็คือลาหู
ลาหูคืออำนาจบารมีแต่ก็จะมีเรื่องไม่ดีนิดนึงคือความรุ่มหลง
แต่ถ้าเกิดจับคู่ถูกทางและรู้จักระงับอารมณ์ตัวเอง
จะสามารถใช้เลขนี้ได้ดีมาก
เนื่องจากว่าลาหูกับพระเกตรวมกันแล้ว
คุณจะมีอำนาจคุณจะมีบริวารคุณจะมีเส้นสาย
แล้วคุณก็จะมีความกระตือรือร้นในการที่จะก้าวไปข้างหน้าค่ะ
ซึ่งเลขนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเลขที่ทำให้คุณแคล้วคาดด้วย

สิริมงคลค่ะแต่ว่าอย่าลืมนะคะอย่าใช้เยอะคู่
ถ้าคู่นี้มีในเบอร์ก็มีสักคู่เดียวพอแล้ว

ก็คือเหมือนเป็นเลขที่ควรศึกษาให้ดีก่อนที่จะใช้ด้วย

เหมาะกับอาชีพก็เท่าแก่

เนี้ยเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่นะคะ
แล้วก็พวกเอ่อนักการเมืองใหญ่ๆเออประมาณนี้

เอาล่ะคู่สุดท้ายค่ะอาจารย์

พระเกตสองพระเกตสองพระเกตอยู่ด้วยกัน
ปกติพระเกตพระเกตคนเดียวเนี่ยองค์เดียวเนี่ย
เป็นคนที่มีความแตกต่างจากพวกเราอยู่แล้ว
เพราะเขาจะมีความคิดแปลกแหวกแนวอยู่แล้ว
ชอบสิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้น
คนนั้นนอกจากว่าจะมีความเข้าถึงจิตวิญญาณได้มากกว่าคนปกติแล้ว
ก็ยังจะเป็นคนที่มีความคิดที่แปลกมากกว่าคนปกติ
แปลกแปลกในทางแบบไหนฮะ

มีความคิดแปลกที่สร้างสรรค์
ก็อาจจะมีมุมมองใหม่ไอเดียใหม่

ดังนั้นถ้าเราเจอเพื่อนที่มี เก้าเก้า

เขาจะเก่งในแบบของเขา
ซึ่งถ้าจะขอยกตัวอย่าง
แต่เขาเก่งในแบบที่ล้ำลึกแล้วเราเข้าไม่ถึง

ขั้นแบบรู้ลึกรู้จริง
คนไทยแต่ไม่กล้าไม่เอาดีกว่า

สำหรับ เก้าเก้า ที่จะเห็นชัดๆเลยก็อย่างเช่น

แล้วก็ผู้ที่คิดโครงการต่างที่ซับซ้อน

ที่ต้องมีการวางแผนแปลนก่อนอย่างดีเลย

สำหรับตัวเลขเก้าจับคู่กับอะไรแล้วดีไม่ดียังไงนะ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นมาตอบคำถามคุณผู้ชมบ้างดีกว่า

อยากให้อาจารย์ปอช่วยดูหน่อยว่ามันเหมาะกับอาชีพของเขาไหม
คนแรกนะครับคุณกริจนะครับ
ทำอาชีพเนี่ยทำอาหารสุขภาพ
แล้วก็เป็นนายหน้าที่ดินใช้หมายเลขโทรศัพท์นะครับตัดสามตัวหน้าออกไป

สาม เก้า ห้า เก้า สอง นะครับ อุ้ยเก้าเยอะจังเลยค่ะ ใช่
อย่างที่เราบอกค่ะ เจ็ดเก้า เนาะก็จะเป็นคนที่ทำงานในระยะยาวได้
มีความคิดสร้างสรรค์ในระยะยาว
ก็จะเป็นเรื่องของการแข่งขันกระตือรือร้นรู้จักสู้
ส่วน ห้าเก้าห้า ก็จะเป็นเรื่องของการปล่อยวางมีสติ แล้วก็ชอบทำบุญ
ดังนั้นเลขนี้ถ้าถามว่าเป็นเลขดีไหมต้องบอกว่าเป็นเลขดี
แต่ถ้าถามว่าเหมาะกับธุรกิจนายหน้าค้าที่ดินขายอาหารเสริมหรือเปล่า
คือจะบอกว่าเหมาะแต่ไม่มีเลขเงินอยู่ในนี้

ใช่ มีเลข ความมานะเลขของการเข้มแข็งต่อสู้ ค่ะ
แต่เหมือนกับจะไม่ค่อยได้เงินเข้า
อืมลองหาเลขที่เกี่ยวกับตัวเงินเข้ามาบ้างก็ดีใช่ไหมคะ

เสริมอีกแค่จุดเดียวเรื่องของเงินถ้าเงินไม่เข้าก็ทำธุรกิจก็ไม่ไหวนะ

ถ้าพวกเงินทองก็อย่างเช่น สอง สี่ นะคะ
สองสี่สองหก พวกนี้เป็นกลุ่มเงินทอง หกหก ก็ใช่

เอาล่ะไปดูอีกหนึ่งท่านดีกว่า
คุณบาสนะครับทำอาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ที่จะให้ดูก็คือ สาม ห้า เก้า เจ็ด หก ห้า ศูนย์ ครับ
คุณบาสสำหรับเบอร์นี้มีมีข้อเสียที่เด่นชัดขึ้นมา
ซึ่งอาจจะเป็นข้อเสียที่ไปกรบข้อดีทั้งหมด

ชีวิตทั้งเอ่อทั้งเรื่องของชีวิตและความรัก
การมีครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยสมหวัง
นะ เจ็ดหก ค่ะ เป็นเรื่องของชีวิตที่คว่ำ
พลิกคว่ำมักจะโดนโดนเอาเปรียบอยู่ตลอดเลย
แต่ส่วนข้อดีมีแต่อย่างที่บอกว่าข้อเสียร้ายกว่า
ข้อดีก็ยังมีเรื่องของความปล่อยวางอย่างที่บอกด้วยเลข ห้าเก้า
ความขยัน ความมองไปข้างหน้า ความมีความคิดแปลกด้วยเลข เก้าเจ็ด
แล้วสามห้านี่ก็คือผู้ใหญ่เมตตานะคะ
มีอำนาจบารมีในตัว ห้าศูนย์ ก็ทำงานเป็นขั้นเป็นตอน ค่ะ

มันก็จะไปกรบข้อดีทั้งหมดเลย

ควรจะเปลี่ยนนะแบบนี้ ครับ ควรจะเปลี่ยนค่ะ เอาล่ะมีอีกสักหนึ่งเลขไหมคะคุณชนะ

คุณบอลลูนขับรถแท็กซี่
ถ้ามองโดยรวมผาดนึงเนี่ยถือว่าใช้ได้นะคะเบอร์นี้
แต่ว่าเอาเอาข้อดีก่อนข้อดีคือค่ะ
บุคลิกภายนอกลูกค้ามองคุณแท็กซี่คนนี้
ก็จะบอกว่าเออใจเย็นใจดี น่าขึ้นน่าขึ้นไปนั่ง นะคะ ครับ โอ้
แต่ขับไปแกก็จะมีแบบแอบดูมิเตอร์บ่อย
เพราะว่าแกจะเป็นคนที่ละเอียดเรื่องการเงินเรื่องการใช้จ่าย
แล้วก็จะมี หนึ่งสี่ เนี่ยก็คือแกจะพูดจาดีกับลูกค้าในรถ

แล้วก็แกหัวไวแก สี่เก้านะคะเป็นเลขหัวไว ครับ
คิดเส้นทางคิดอะไรให้ไปให้เร็วขึ้น
แต่ว่าพอ เก้าหกเก้า เนี่ยจริงๆแล้วบอกเป็นเลขโกยทรัพย์ ครับ
โกยจริงๆ เงินเยอะโกยทรัพย์ ค่ะ
พูดคุยเก่งด้วยเข้าสังคมเก่งด้วย
แต่บังเอิญว่า หกเก้า ไปอยู่คู่สุดท้าย

มันพลาดตรงนี้แหละเข้าเยอะแต่ออกเยอะ
ใช่แต่แต่บางคนเขาเขาไม่ไม่ซีเรียส

ก็ได้ ใช้ไปเถอะเขาก็ไม่ซีเรียส

ครบถ้วนเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ส่งข้อความ
ทางไลน์มาให้เราเช็คดวงชะตากันด้วย
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามอาจารย์ปอขอบคุณนะครับอาจารย์ปอครับ
ทางช่องทางของโซเชียลมีเดียของอาจารย์ปอนะคะ